ยังอยู่ที่เรื่องของกรุงเทพมหานคร
โดยเฉพาะเรื่องของฝนที่เขามีคำเตือนบอกว่า
อึดใจอีกสองวันนะ ที่ฝนจะหนักครับ
วันนี้กับพรุ่งนี้นะสี่กับห้าสิงหาคม
คุณผู้ชมไปดูภารกิจของคุณชัชชาติสิทธิพันธ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหน่อย
ท่านไปกับรถหาเสียงนะเมื่อวานจะไปดูสถานการณ์น้ำ
รถหาเสียงของสกเขตลาดกระบัง
เข้าไปดูน้ำในเขตลาดกระบังครับ
เพื่อจะเตรียมรับน้ำในช่วงวันสองวันนี้แหละ
ระหว่างนั่งรถไปดูคลองระบายน้ำ

เกิดจากปัญหาสองอย่างนะครับเครื่องสูบน้ำไม่พอกับบางจุดที่เป็นทางระบายน้ำก็มีชาวบ้านเทปูนนะครับลงไปในรางบ้างมีเศษขยะเข้าไปอุดตันบ้างเวลาฝนตกน้ำมันก็ไม่ระบายสิครับแล้วมันก็เอ่อล้นมาบนถนน

คุณชาติชาติยอมรับว่าเขตลาดกระบังเป็นจุดที่เป็นห่วงมาก
ที่ผ่านมานะครับน้ำที่เขตสะพานสูง

เพราะเมฆฝนเนี่ยมันขึ้นมาตกทางตะวันออกเฉียงเหนือมาก
ทำให้คลองประเวทซึ่งเป็นคลองหลักมีน้ำเยอะ
แล้วก็ลาดกระบังเนี่ยได้รับผลกระทบไปเยอะมาก
ระหว่างการเดินนะครับไปตรวจประตูระบายน้ำ
คุณชาติชาติก็ยืนเกาะอยู่ที่หน้ารถนะครับ
แล้วก็พูดกับทีมงานบอกว่าแม่บรรยากาศเหมือนหาเสียงเลยนะ
มารถหาเสียงนะครับเนี่ยฮะบรรยากาศตอนนี้
แต่พอไปถึงประตูระบายน้ำคลองประเวทบุรีรมสิครับ

สองมือพนมวิ่งเข้าไปหาท่านรองอธิบดีกรมชลประทาน
นายทวีศักดิ์ธนเดโชพลคือท่านไปรออยู่แล้ว
แล้วคุณชาติชาติก็เลยบอกว่าโอ้โหต้องขอโทษด้วยท่านมาถึงช้าเลย
พอดีเขาขับรถแบบหาเสียงเลาะไปตามชุมชน
ไปดูบรรยากาศเจอกันตอนนี้หน่อยฮะ โทษทีพอดีคนขับเขาชินกับการหาเสียงก็เลยขับตามชุมชน ยาวเลยกว่าจะมาถึงโอ้โห เรียบร้อยครับ ดีใจท่านลงมาครับ
นี่แหละครับก็ไปดูปัญหากันนะฮะที่ประตูระบายน้ำ
ซึ่งพบว่าขณะนี้ก็ได้รับความร่วมมือกับจากกรมชลประธาน
ช่วยระบายน้ำในคลองประเวทที่มันสูงนะฮะออกสู่คลองพระองค์เจ้าชัยยานุชิต
ซึ่งจะช่วยพื้นที่ลาดกระบังได้เป็นอย่างมาก

เรื่องของฝนตกน้ำท่วมเรามีภาพควันหลงมาให้ดู
สิงหาคมจำได้ไหมครับสองวันก่อนที่ฝนตกลงมาเยอะเหลือเกิน
มีน้องนักข่าวเนี่ยสำนักหนึ่งไปไลฟ์
ก็คือไปรายงานสดสถานการณ์น้ำท่วมอยู่
ปรากฏว่ามีรถเมอร์ซีเดสสีดำ

โหนี่ไง เร็วจริงอันนี้
โอ้โหนี่กลางไลฟ์เลยหรือเปล่าเนี่ย
เกือบจะเฉียวรถนักข่าวพี่แล้วน้ำท่วมแบบนี้

น้ำมันจะเข้าเบรกพี่พี่จะไม่ปลอดภัยนะ

โอ้แถวสนทองหล่อนะฮะ